คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ประมาณหกโมงเช้า
แถวแถวถนนพัฒนาการมีรถบัสนักเรียนนะคะ
ไปชนกับคานจำกัดความสูง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะคือแบบรถนี่พังหลังคาเปิดไปเลยนี่นะคะ
อันนี้นะฮะ
นี่นี่กระจกแตกเลยนะคะรถเอียงแบบนี้เลยนะคะ
คือความสูงมันไม่ไม่พ้นอะคานเขาจำกัดความสูงเอาไว้แบบนี้ค่ะ

เขาเขียนบอกว่าจำกัดความสูงไว้ที่ความสูงเท่าไหร่เท่าไหร่
นี่ค่ะคือรถรถก็ต้องรู้ว่ารถตัวเองเนี่ยความสูงเท่าไหร่คนขับอะนะว่าผ่านได้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเมื่อเช้าหกโมงเช้าค่ะถนนพัฒนาการขาออกช่วงบริเวณทางข้ามแยกพัฒนาการ โอ้โห
ติดกับถนนศรีนครินทร์นะคะ รถบัสสีขาวทะเบียน สามสอง หนึ่งสองเก้าเก้า กรุงเทพ คือคานเนี่ยก็หัก รถเนี่ยก็พังนะคะ

เด็กนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ

ก็อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี เป็นน้องนักเรียนชาย ห้า คน นักเรียนหญิง สี่ คน
อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็รอดูอาการ
ส่วนคนที่อยู่ใกล้บอกเลยว่าหลังเกิดเหตุรีบวิ่งเข้าไปดู

เห็นเด็กนักเรียนติดอยู่ในรถสิบกว่าคน
ชาวบ้านก็รีบไปช่วยน้องเด็กกันใหญ่เลยค่ะ
โอ้โหหลังคาคือเปิดยุบไปแบบนี้ค่ะ

หลังคาคือเปิดหายไปครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมดูสิฮะ

แล้วก็ติดอยู่แบบนี้ขยับไปไหนไม่ได้

น้องนักเรียนที่นั่งอยู่ในรถก็ได้รับบาดเจ็บอย่างที่ได้บอกไป
คือตัวคานที่สร้างคล่อมเอาไว้ก็หักลงมา
เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรชั่วคราวก็ต้องเคลื่อนย้ายรถนะคะ
ใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงนะกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้นะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะว่าเขาจำกัดความสูงเอาไว้ยังไง
แล้วก็รถบัสคันนี้เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่
คือสะพานนี้นะคะมีป้ายบอกนะคะ
จำกัดความสูงสำหรับรถที่จะขึ้นสะพาน
ระบุชัดเจนว่าห้ามรถบรรทุกตั้งแต่หกล้อขึ้นไป
หรือรถสูงเกิน สามจุดสิบ เมตร ครับ

รถบัสคันนี้สูงเกินค่ะ
พอฝ่าที่กั้นเข้าไปหลังคามันติด
ชนกับคานเหล็กแล้วก็ครูดไปอะค่ะ
จนรถพังคานหักน้องนักเรียนเจ็บ
กรมการขนส่งทางบกกำหนดสัดส่วนของรถขนส่งโดยสารว่า
ขนาดกว้างไม่เกิน สองจุดห้าห้า เมตร

คือรถคันนี้สูงไม่เกินสี่เมตรครับ
แต่บริเวณนี้เขาห้ามรถสูงเกิน สามจุดหนึ่งศูนย์ เมตรผ่าน
แต่รถเขาก็จริงรถเขาต้องรู้ว่ารถเขาสูงเท่าไหร่ขนาดไหน
ผ่านจุดไหนได้ไม่ได้นะคะ
สะพานข้ามแยกพัฒนาการเพิ่งเปิดใช้เมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปิดซ่อมปิดซ่อมไปร้อยแปดสิบวัน
ตำรวจสนคลองตันก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ก็ต้องเรียกตัวคนขับรถบัสมาสอบปากคำค่ะ
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ่อย
เจ้าหน้าที่บอกนะคือรถใหญ่ฝ่าฝืนสะพานฝ่าฝืนข้อจำกัดเรื่องของความสูงบ่อย
ตำรวจบอกเลยว่าถ้าฝ่าฝืนในลักษณะแบบนี้มันก็จะมีความผิด
ตามเครื่องหมายจราจรพรบจราจรทางบกนะคะ
โทษปรับมันไม่เยอะหรอกมันพันบาท
แต่ความเสียหายเนี่ยมันเยอะแล้วน้องนักเรียนก็เจ็บ
แล้วถ้าหากว่ามันรุนแรงมันหนักกว่านี้โอ้โหใครจะรับผิดชอบกันได้